เวลาทั้งหมดนะคะที่สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ก็คือ สามร้อยสามสิบเจ็ด วัน

ที่ได้มีโอกาสเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า มากกว่า หนึ่งพัน ครั้งค่ะ
นายวรณัฐหนูรอดในอำเภอพระประแดง
ได้นำคณะสื่อมวลชนไปที่บ้านของนางแสงจันทร์กลันธานนท์
หรือป้าจันอายุหกสิบสามปี

อยู่ในซอยกงทองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
หลังพบว่าป้าจันเดินทางเข้ากราบ
ถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
กว่า หนึ่งพันสามร้อย ครั้ง
โดยนายวรณัฐนะคะได้นำกระเช้าไปมอบให้

และการตั้งใจทำความดีค่ะ

ไปดูชั้นวางที่ทำไว้เป็นพิเศษ
เพื่อเก็บพระบรมชายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ได้รับทุกครั้งที่เข้ากราบถวายบังคม
และตัดมาจากปฏิทินเก่าที่ถูกทิ้งไว้
ตามสถานที่ต่างอีกส่วนหนึ่งด้วย

ไปกราบถวายบังคมพระบรมศพทุกวัน
ตั้งแต่วันแรกที่ทางสำนักพระราชวัง
เปิดให้ประชาชนได้เข้ากราบถวายบังคม
ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีเต็นต์ต้องยืนตากแดด

เพื่อที่ได้ให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ

จะนึกถึงในหลวงราชการที่เก้า

ให้ชาติหน้าได้เกิดบนแผ่นดินไทย
และเป็นประชาชนของพระองค์ทุกชาติไป
ไปฟังเสียงป้าจันเล่าถึงเหตุการณ์วันแรก
ที่เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
แล้วหลังจากนั้น หลังจากนั้นกลับมาจากสนามหลวงถึงวงเวียนใหญ่ก็เดินค่ะ ไม่มี
เข้าค่ะตอนนั้นคนเยอะมากค่ะ
แล้วหลังจากนั้นคุณยายไปกราบท่านต่อเนื่อง

เช้าขึ้นมาก็ไปกราบรอบพระราชวังค่ะ เท่ากับไปทุกวันนะ ค่ะ

กระทั่ง สำนักพระราชวังปิด ประกาศให้กราบ

ท้ายคุณยายก็ยังไปกราบ ค่ะวันสุดท้ายไปตั้งแต่วันที่สี่สิบโมงเช้ากลับวันที่หกตีสองค่ะ ก็แทบแทบคุณยายจะไป นอนอยู่ที่นั่นเลย ไปกับใคร ค่ะ
ไปวันนั้นไปคนเดียวค่ะ
แล้วมาตอนหลังนี่เห็นว่าพาหลานไปด้วย
ค่ะแรกๆไปไปกับหลานค่ะแรกๆค่ะ
เมื่อตอนน้องนี่เรียนประมาณ อนุบาลหนึ่งค่ะ
รวมแล้วคุณยายจำได้ไหมครับว่าไปกราบพระบรมศพเนี่ยประมาณกี่ครั้ง รวม
รวมแล้วที่ มีพันสามร้อยสิบเก้ารอบค่ะ

อาจารย์ได้กล่าวถึงอดีตให้ฟังนะคะบอกว่าเป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
สมัยที่ยังสาวเคยเป็นหางเครื่องและนักร้องประจำวงลูกทุ่ง
ของศิลปินชื่อดังหลายท่านนะคะสอนเพชรสอนสุพรรณยอดรักสลักใจผ่องศรีวรนุช
ชั่วชีวิตของป้าจันเคยมีโอกาสเข้ารับเสด็จพระราชดำเนินของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพียงครั้งเดียว
คือเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา
ตอนนั้นป้าจันอายุเพียงสิบปีนะคะป่วยก็คือขาทั้งสองข้างไม่มีแรง
หลวงช่วยรักษาจนหายเป็นปกติและออกมาประกอบอาชีพเป็นหางเครื่องวงดนตรีลูกทุ่งได้อีกครั้งค่ะ
และเมื่อหลายปีก่อนนะคะป้าจันเคยประสบอุบัติเหตุกระทะใบใหญ่ตกใส่ขาอีกครั้งค่ะ
จนเดินไม่เป็นปกติและได้ขอพรขอบารมีจากในหลวงรัชกาลที่เก้า
ให้ขาตนเองหายเป็นปกติและยังเป็นโรคหอบด้วยนะคะ
แต่ว่าก็ไม่เคยย่อท้อในการเดินทางเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า